โดยเฉพาะเรื่องของแผ่นดินไหว
ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกแล้วนะคะ

ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่เองก็มีการจับตา
รอยเลื่อนอุตรดิตถ์เป็นพิเศษค่ะ

ส่วนวิจัยรอยเลื่อนมีพลังกรมทรัพยากรธรณีเปิดเผย

ประเทศไทยมีรอยเลื่อนทรงพลัง สิบสี่ กลุ่มรอยเลื่อน

พาดผ่านจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่

มีโอกาสเคลื่อนตัวจนอาจเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่

แต่ไม่สามารถระบุช่วงเวลาเกิดได้
เช่นเดียวกับรอยเลื่อนอุตรดิษฐ์ที่
ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังกันเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน
หลังจากที่สำรวจเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาพบว่า
รอยเลื่อนนี้ซ่อนตัวขนานกับรอยเลื่อนแม่จันทร์
โดยพาดผ่านมาจากจีนตอนใต้
เวียดนาม ลาว และปลายรอยเลื่อนอยู่ในไทย
จึงเป็นรอยเลื่อนมีพลังขนาดใหญ่แล้วก็ยาวมากด้วย
หากมีการขยับหรือว่าเคลื่อนตัวของรอยเลื่อน
แม่น้ำแดงในประเทศจีนขนาด เจ็ดถึงแปด
จะมีผลกระทบต่อรอยเลื่อนอุตรดิตถ์ทันทีค่ะ ภาคใต้เองนะครับก็มีพักหลังเนี่ยเริ่มได้ยินข่าวเรื่องแผ่นดินไหวบ่อยครั้งมากขึ้นนะครับภาคใต้เองหลายที่นะฮะโดยเฉพาะแถวภูเก็ตนี่ก็บ่อยที่บ่อยหลายครั้งเหลือเกินตอนหลังนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือภาค ตอนตกแล้วนะฮะภาคใต้ก็ยังมีเพราะว่าเราไปทำการสำรวจ
ลุยตรงแถวอำเภอ แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีถ้าต่อกับจังหวัดพังงาเนี่ยเราก็พบร่องรอยของชั้นดินนะครับถูกฉีกขาดออกมากัน

ก็เคยเกิดขนาดเป็นไหว หกจุดแปด
ขณะที่นายปัญญาจารุสิรินักวิชาการ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยบอกว่า
ทั่วโลกมีรอยเลื่อนจำนวน หก แห่ง
มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขนาดเจ็ด
ในอีก ห้าสิบถึงร้อย ปีข้างหน้า
โดยเฉพาะรอยเลื่อนสกายในพม่า
ซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่มีขนาดใหญ่ที่ทรงพลัง
แล้วก็พาดผ่านบริเวณเมืองสำคัญสำคัญ
เช่นย่างกุ้งเนปิดอร์มันดาเล
หากเกิดขึ้นก็จะทำให้พม่าเสียหายเกือบทั้งประเทศ

เฉพาะภาคเหนือภาคตะวันตก
ที่มีรอยเลื่อนที่มีทรงพลังเช่น
รอยเลื่อนแม่จันทร์รอยเลื่อนอุตรดิษฐ์
รอยเลื่อนเจดีสามองค์และรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ค่ะ